รัศมีสู้

ลายสู้ตายสู้

จัดให้เบอร์สิบหกตบ
เน้นๆ เรื่อง entertain

ฝีมือตบตบตบ

จ้า พลังเหลือๆอี

ใส เย่เย่เย่
รัศมีแขสู้สู้

เจาะแจ๊ริมจอ